คือผู้สื่อข่าวก็ถามคุณชัยธวัฒน์

ต้องบอกตรงนะ เมื่อวานนี้ก็น่าเห็นใจ น่าเห็นใจ ครับ อืม

ไหนจะต้องแหม่ตอบคำถามเรื่องของร้อยสิบสอง
แสดงว่าพี่เบิร์ตสังเกตสีหน้าสีตาตั้งแต่ตอนแถลง สิบเอ็ด โมง
หลายคนที่ดูอยู่ตอนแถลงก็จะจับสังเกตสีหน้าท่าทางของคุณชัยธวัฒน์

นี่นี่แค่เครียดครั้งที่หนึ่ง
นี่แค่เครียดครั้งที่หนึ่งเครียดหนึ่ง

ก็คือจังหวะที่ที่มีนักข่าวนะครับถาม
มียเวทท่านตอบ
สามารถเจาะตอนที่ท่านเสรีพูดด้วยแล้วก็หน้าของคุณชัยธวัฒน์ด้วยนะ
คือถ้าเป็นภาษาชาวบ้านบอกว่าหน้าคุณชินวัฒน์เหลือสองนิ้ว
จริง โอ้ย คุณเสรีพิสุทธิ์พูดอะไรบ้างน้ำแข็ง

คือถามเล่นว่าถ้าสมมุติเกิดออกเรือไปกลางทะเล
แล้วในเรือมีคนหนุ่มกับคนแก่
คุณผู้ชมว่าใครจะต้องสละเรือ

คนหนุ่มสละเรือหรือคนแก่สละเรือ

สมมุตินี่เป็นเรือ มันยกตัวอย่างได้เลย อ่าอ่า
นี่คือคนแก่นี่ผู้หญิงและนั่นวัยรุ่น

เพื่อให้รอดเพื่อให้เรือลำนี้รอด
คุณผู้ชมว่าใครต้องสละเรือเพราะว่า

จะชวนมาลงเรือลำนี้ค่ะเพราะอะไรรู้ไหม
เมื่อวานนี้พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวท

คือแนวทางเมื่อกี้ สามแนวทางฟังจาก พี่เบิร์ตมาแล้วล่ะ พี่น้อง สื่อมวลชน
แต่มีอีกหนึ่งแนวทางจากหนึ่งเสียงของเสรีรวมไทย
อย่างพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ป๊าเสรีเนี่ยแหละค่ะ
คือพูดถึงเรื่องของการยก

ไม่โหวตให้คุณพิธาเนี่ยมันเป็นข้ออ้างของสวนะ
แล้วการที่ คุณเสรีพิสุทธิ์ไม่ร่วมลงมติ เมื่อวันที่ สิบเก้า ที่ผ่าน มาเนี่ย ก็เขาอ้างอย่างเงี้ยผมก็ไม่รู้จะทำไงได้ ใน ว
เพราะไม่ยอมรับ มติ ในวันพุธ เนี่ยเดี๋ยวจะไป ยื่นผู้ ตรวจการแผ่น ดินนะที่สิบเก้า ที่ ที่ มีการเกิดขึ้น
จะปลดล็อกให้มติรัฐสภาพร้อมฟ้องสารรัฐธรรมนูล
แล้ว ก็ ปปช เนี่ยจะดำเนินคดี กับนักการเมืองที่ขัด ทำ ขัดต่อรัฐธรรมนูญซ้อนหรือ ไม่ผิด ไอ้ ข้อบังคับการประชุมของ รัฐสภาหรือ ไม่เนี่ย
แต่มัน มีประโยค เด็ด ประโยคเด็ด ของคุณ เสรี ไปตรวจสอบดูสิ ผมไม่ได้ไป ลงแดงเขา หรอก ก็คงจะ
ลองฟังดูแล้วกันค่ะคุณผู้ชม
ต้องสละเรือ ต้องสละเรือนะ ยอมรับเขา
เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ควรจะเป็นเรื่องของก้าวไกลที่จะต้องตัดสินใจนะครับ
จะทำยังไงอะถ้ายังยืนยันอยู่มันเพื่อไทยก็ไม่ผ่านหรอกเชื่อผมสิ
แต่ถ้าเสียสละนะครับพ่อก็พอไปได้
ผมก็เปรียบเสมือนเมื่อกี้ผมก็พูดในห้องประชุม
เรืออยู่กลางทะเลกันนะนะ เรือมันล่มเป็นไง
มีคนแก่คนผู้หญิงนะ มีเด็กมีอะไรต่าง
แล้วเราคนหนุ่มเหรอกูจะต้องขึ้นเรือก่อนเหรอ
เราก็ต้องให้เด็กคนแก่ผู้หญิงขึ้นไปก่อน
เราก็ยอมเสี่ยงภัยไปแล้วก่อนใช่ไหมฮะนะเมื่อเสี่ยงภัย

ไม่ใช่ว่าไอ้หนุ่มกระโดดขึ้นเรือก่อนปล่อยให้ผู้หญิง
ปล่อยให้เด็กนะผจญกรรมอย่างนั้นไม่ได้
อันนี้คุณเสรีพิสุทธิ์พูดถึงการขึ้นเรือ
วงอะไรไว้อะใครสะกิด เหมือนสะกิดให้หยุดเหรอ
แตะไหล่อย่างนี้ เบา
ดอมดอมน้ำแข็งหลบดอมขอบใจมากที่ดอมไปเสียสละ
เรือลำนี้ นี่คนแก่ นี่ผู้หญิง นี่เด็ก ครับ เออ เออ
ผมจะเสียสละขึ้นเรือก่อนคนแรกเลย เออ อันนี้
อันนี้ป๊าเสรีพูดถึงขึ้นเรือนะคุณผู้ชม
แต่อันนี้มันกลายมาเป็นประเด็นเหมือนกันค่ะเพราะอะไร
รองศาสตราจารย์สมชัยศรีสุทธิยากรโออดีตกกตโพสต์ประเด็นนี้นะ
บอกว่าถ้าเรือล่มกลางทะเลต้องให้คนหนุ่มรอด
เพราะเขายังมีเวลาที่ทำประโยชน์ให้กับบ้านเมืองอีกมากครับ
เออ นี่อาจารย์สมชัยกำลังจะว่าอีกคนนึงไหมอีกคนนึงไหมเจ๊เจี๊ยบ
ผมว่าผมแก่กระโหลกกะลาเหรออยู่บนเรือนี้

บอกว่าคนที่ควรเสียสละ

คนแก่ใกล้ตาย

อันนี้คือ ใช่ไม่ได้พูดเอง เธอไม่ได้พูดเองใช่ไหม
เจ๊เจี๊ยบอมรัชโชคประมิตรกุลค่ะ คนที่ควรเสียสละ

ความเห็นคนดูถือว่าเป็นสิ่งที่มีประโยชน์ยังไง
ยังไงดอม พี่เบิร์ตลงเรือไป
เขาโพสต์เหมือนงั้นเหรอ พี่เบิร์ต

นี่คุณ กุ้งคุณกุ้งพลาดแล้ว คุณกุ้งบอกว่าหนึ่งชั่วโมงมีข่าวอื่นบ้างหรือยังไปดีกว่า Facebook เป็น ยังไง เออเออ ว่าไง

เพราะจริงเรามีข่าวอื่นแทรกตลอดนี่พลาดแล้วคุณครูพลาดแล้วรีบกลับมา
เล่าสลับกันทั้งการเมืองทั้งข่าวอื่น
กุ้งกลับมาเลยรีบกลับมาเลย